เอามาดูเรื่องราวของของกินของแบบเด็ดกันบ้างดีกว่า
เป็นของพื้นเมืองของชาวบ้านในชุมชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
กับเมนูที่มีชื่อว่านาซิดาแก่
เมนูนี้เนี่ยตอนนี้ก็หาคนทำได้ยากมากแล้ว
แล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่ควรค่ากับการอนุรักษ์เอาไว้
เพราะว่าเป็นเมนูหลักสำหรับการจัดเลี้ยงแขกสำคัญ
เทศกาลสำคัญทางศาสนาด้วย
กลุ่มแม่บ้านชาวตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลากว่า ยี่สิบ คนนะคะ
กำลังช่วยกันฝึกทำเมนูนาซิดาแกค่ะ
ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวไทยมุสลิมในภาคใต้
แล้วก็ยังเป็นเมนูหลักในการจัดเลี้ยงแขกสำคัญที่นับถือในวันสำคัญ
หรือว่าวันเทศกาลสำคัญทางศาสนาด้วยนะคะ
นาซิดาแกจริงแล้วมีความหมายหลายอย่างคุณ
ก็คืออย่างแรกเขาบอกว่าเป็นข้าวสำหรับคนที่อาณาถา
เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญของเมนูนี้
ผู้ที่มีรายได้น้อยก็สามารถทำได้
หรืออีกความหมายหนึ่งเขาบอกว่าเป็นข้าวของคนต่างถิ่น
เนื่องจากว่ามีการเผยแพร่มาจากหลายประเทศประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ
สำหรับนาซิดาแก่เป็นข้าวมันชนิดหนึ่ง
คล้ายกับข้าวมันแกงไก่คุณดูภาพประกอบไปด้วยนะ

ที่เห็นเนี่ยแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีแต่แบบนี้แหละ
แต่ว่าพิเศษตรงที่เขามีเครื่องเทศเพิ่มมากขึ้น
ในจังหวัดยะลาเนี่ยนะคะมีเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งซามาก็คือเครื่องปรุงนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งนี่นะคะเขามีการอบรมการสอนทำนาซิดาแกให้แบบฟรีเลย
เพราะว่าเขาอยากที่จะมีการให้ชาวบ้านได้มีการสืบสารอนุรักษ์
ร่วมกันทำอาหารพื้นเมืองแบบโบราณแบบนี้สืบทอดกันต่อไป
เพราะเขากลัวว่าเมนูนี้มันจะศูนย์หายนั่นเอง
ก็เป็นเมนูที่หาทานได้ยากเหมือนกัน
คือแต่ละท้องถิ่นในภาคใต้เนี่ยเขาก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ
ใครที่เคยไปหรือว่าเคยลองทานเนี่ยส่งมาบอกกันได้นะ
อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติของข้าวนาซีดาแกจะเป็นยังไง
ผมไม่เคยทานนะแต่ผมลองเดาดูว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันน่าจะ

ใช่มีแบบมีเครื่องหลากหลายเลยนะ
ก็จะคล้ายกับข้าวมันกับแกงนี่แหละค่ะ
แต่ว่ามันจะมีวิธีการทำที่ค่อนข้างยากกว่าซับซ้อนกว่า
ที่สำคัญเป็นอาหารพื้นบ้านนะที่ต้องอนุรักษ์กันเอาไว้ด้วยนะคะ